แต่อันนี้ขอให้ข้อมูลด้านเดียว

มันมีคลิปที่คนแบบกินค้างคาวสดที่ฉีกแล้วกิน

คลิปนี้เนี่ยเป็นกระแสวิภาพวิจารณ์ในโลกออนไลน์เยอะมาก
ล่าสุดหมอแหลปแพนด้าต้องขอออกมาชี้แจงเลยนะคะว่า

แต่ละคนเอาพูดตรงบางคนป่วยตายก็เยอะ

บางคนโอ้โหทำงานไม่ได้ฆ่าตัวตายกันไป

เพราะว่าหมอแหลปบอกเลยว่าค้างคาวคือแหล่งสะสมเชื้อโรคคือมันอาศัยอยู่ในถ้ำใช่ไหมคะเขาบอกว่าเคยมีการตรวจอะ ค้างคาวตัวหนึ่งเนี่ยเจอไวรัสมากกว่าหกสิบชนิด ซึ่งไอ้ไวรัสเนี้ยบางตัวมันก็สามารถแพร่จากค้างคาวสู่คนได้ อืม
แล้วพอมันแพร่มาเดี๋ยวมันก็จะกลายเป็นไวรัสใหม่อีก
มีการแบบเอาขยายพันธุกลายพันธุ์อะไรมา
แล้วเกิดกลายเป็นโรคระบาดขึ้นมาอีก

เขาบอกว่าถึงคุณจะบอกว่าคุณกินสุกก็จริง

จังหวะนั้นคุณจะรู้ได้ไงว่าเชื้อโรคไม่โดนตัวเองแล้ว
เพราะว่าไวรัสเนี่ยมันจะสะสมอยู่ทั้งในเลือดน้ำลายแล้วก็เครื่องใน
สมมุติจังหวะจับมาจากถ้ำก็ดี
เอามาฆ่าเอามาชำแหละเอามาทำกับข้าวประกอบอาหารก็ดี
คุณไปจับมาแล้วเนี่ยเผลอจับหน้าจับตาโดยลืมตัวสูดดมโดนแผล
แค่นั้นไวรัสก็เข้าแล้วแล้วคุณก็ติดโรคได้แล้ว
เพราะฉะนั้นเลิกเถอะค่ะ

มันไม่ใช่สัตว์ที่เป็นของกินอยู่แล้วตั้งแต่แรก
คือที่อยู่ก็ไม่ใช่จะหยิบไปหามาง่ายเนอะ
ก็อุตสาหะกันเนี่ยเข้าไปในถ้ำ
ว่าแค่แบบไปอยู่ในถ้ำข้างคาวยังแบบว่ามีเชื้อโรค

จริงอันนั้นคือหกสิบชนิด
แต่รอบนี้ก็คือเป็นเรื่องราวของสาวชาวไทยเลยนะ

กินแบบมันยังไม่ตายแล้วฉีกกินเลยนั่นก็ที่ไทยเหมือนกัน

ตนสั่งหยอดไลค์สั่งหยอดวิว

ที่ไม่ควรจะทำแบบนี้เยอะแยะนะ

อันนี้คงแบบว่ามาทำตอนฮาโลวีนใช่ไหม
อืม ใช่ค่ะแต่ก็ไม่คุ้มกันไงเนาะอืม น่าจะแบบช่วงเทศกาลฮาโลวีน เนาะข่าวใส่ไข่ ใหม่กว่าเดิม สดกว่าไทย เพิ่มเวลา